เดี๋ยวจะเล่าต่อเรื่องของสุนัขเหมือนกัน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขที่โรงเรียน
เดี๋ยวให้ดูเจ้าหมาตัวนี้มันน่ารักขนาดไหนครับ
โอ้ยตะกุยจนขาเป็นแผลแล้วยังไม่หันมามองอีก
ก็มันหิวอะคือช่วงบ่ายช่วงพักเที่ยงอะ
ลองนึกจินตนาการดู เจ้าสุนัขตามโรงเรียน จ้า

โรงอาหารเพื่อจะไปขออาหารเจ้ามนุษย์ เนี่ย คุย

คงจะประมาณว่าเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ให้นักเรียนทานก่อน
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวค่อยได้กิน

คือมันทำให้เรานึกถึงตอนเด็กจริงนะ
แล้วเนี่ยสมัยตอนผมเรียนอยู่นะที่โรงเรียนผมเนี่ยนะ

เป็นสุนัขที่ทุกคนในรุ่นในชั้นในโรงเรียนรู้จัก

มันเหมือนสุนัขตัวนี้เวลามันได้อาหารมันก็จะชูมือเหรอ?

เชียร์เลอร์โรงเรียนผมเนี่ยมันจะมาแล้วก็มาตอนนี้